ไม่น่าเชื่อนะขวดน้ำพลาสติกขวดเดียวตบกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะค่ะ
ตบกันจิกหัวรัวหมัดคุณผู้ชมขวดน้ำพลาสติกขวดเดียวจริง

แย่งกวดกันไหม

จะมีสถานบันเทิงเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ

นั่นแหละค่ะอยู่ที่ตำบลป่าตอง

นักท่องเที่ยวเยอะจุดหมายปลายทาง

บางคนก็บอกเออไม่เคยเห็นเหมือนกัน
บอกว่ามวยคู่เอกศึกแย่งขวด
ณสนามบังลาภูเก็ต
เหตุการณ์เกิดค่ำสิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา

ขวดเดียวจริงๆเป็นเรื่องเลยนะคะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุก็พยายามจะถามคนแถวนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหม ป่าตองบีชตรงนี้แหละค่ะนี่แหละซอยบางลานะคะ อืม ครับ ฮะ
คือไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกไม่มีใครทราบเหมือนกันนะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เนื่องจากว่าซอยตรงนี้มีสถานบันเทิงเยอะมากแล้วเหตุการณ์มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ช่วงเวลาสั้น
ก็เลยอาจจะไม่ทันสังเกตกันนะคะ
คนที่ตบกันน่าจะเป็นคนเก็บของเก่าแล้วแย่งขวดเนี่ยเดี๋ยวนี้อะไรก็มีค่านะขวดเดียวก็เอาไปขายได้เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะก็เลยเนี่ยค่ะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
ทีนี้ต้องสอบถามไปที่ตำรวจแล้วแหละ
พันธุ์ตำรวจเอกสุจินนินบดีผู้กำกับการสภ.ป่าตองนะคะบอกว่า
เออตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความกับตำรวจนะแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในคลิปเนี่ย
เดินเท้าคอยดูแลความปลอดภัยในซอยบางลา
เพราะนักท่องเที่ยวเยอะชาวบ้านก็เยอะเขา

จนกว่าสถานการณ์บันเทิงเนี่ยเอ่อ

เพื่อป้องกันเหตุทะเลาวิวาสอีก
ในท้องที่ดังกล่าวอย่างที่บอกไปเห็นไหม

เกิดไปเจอกำลังตีกันอยู่กำลังตบกันอยู่
ต้องเข้าไปแยกเลยนะ ต้องเข้า ระงับเลยนะคะ